เอาล่ะไปดูเรื่องราวของ งานบุญกันหน่อยดีกว่า ค่ะ
ผมบอกเลยนะว่าจะมีงานบวชงานบุญที่ไหน
เหล่าบรรดาคนพวกนี้ก็จะออกมา
นั่นก็คือขบวนการนางฟ้ารำหน้าหน้า

ที่วัดน้ำเข็มหมู่ที่สองตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
จัดงานพิธีทอดกระถิ่นสามัคคีชุมชนซึนามิครับ
เพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หลังใหม่
ก็มีขบวนการ นางฟ้ารำหน้าหน้า

แปลงร่างกันมาเลยสามร้อยชีวิตเยอะจริงนะครับ

เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนวัดแห่งนี้ด้วยนะ
เพราะว่ามีประชาชนก็มาร่วมทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แล้วนี่เริ่มเห็นไหมขบวนมากันแล้วมากันแล้ว
โอ้โหเหล่าบรรดานางฟ้า

เขาบอกว่ามีความยาวของขบวนนี้นะ
ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้
ถือว่ายาวอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามากันตั้งสามร้อยกว่าชีวิตนะคุณผู้ชมครับ
มารำกันแบบนี้คนละนิดคนละหน่อยมา
คนละหนึ่งคนสองคนรวมกันก็เยอะ

คือขบวนเรือประมงจำลองที่ใช้รถ
ด้านในนะฮะอยู่ภายในครับ
ก็จะมีการติดพุ่มเงินตลอดรอบลำเรือจำลองนี้ขึ้นด้วยนะครับ
แล้วก็พอนับมูลค่าแล้วเห็นไหม
มีแบงค์ร้อยแบงค์พันรอบเต็มเรือจำลองนี้ไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นล้าน
เยอะมากเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่จริงเลยนะครับ
ขบวนแห่พุ่มทอดกระถิ่นนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่การทำพิธีทางสงฆ์ที่สาราการประเรียนนะครับ
แล้วทีนี้งานบุญแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
เฮ้ย การทอดกระถิ่นเนี่ยเขาก็ต้องมีการนับนับเงิน
ว่ายอดรวมแล้วมันเท่าไหร่

จัดไปครับเลขที่ออก
ล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบบาท
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเลขลอตเตอรี่
มันคือยอดเงินที่บอกว่ามีเป็นล้าน

สาธุกันพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่ดูผ่านทางหน้าจอตรงนี้
จะได้ได้บุญร่วมกัน